ตอนนี้เรื่องนี้โอ้โหดราม่าอยู่ในโลกโซเชียลมากนะครับ
เพราะว่าลูกน้องขอหัวหน้าในการลาไป

คือลูกน้องพิมพ์บอกหัวหน้าแบบนี้
พี่กบคะพลอยจะขอลาได้ไหมคะ
เพราะแม่พลอยน่าจะไม่ไหวแล้ว
น่าจะไม่พ้นวันนี้หรือพรุ่งนี้

พลอยส่งรูปแม่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลไปให้พี่กบดู
แล้วก็บอกพี่กบคะแม่พลอยน่าจะไม่พ้นคืนนี้หรอกพี่

พี่ก็บอกพลอยไปแล้วนะคะว่ายังไงก็ต้องกลับมาทำงานก่อน
ทีนี้พลอยก็เลยตอบหัวหน้าไปบอกว่า
แม่เสียแล้วนะคะขอกลับบ้านเลยนะคะขอโทษนะคะ
พี่กบซึ่งเป็นเจ้านายเนี่ยตอบกลับไปว่าอะไรรู้ไหมคุณ
จะลาออกใช่ไหมคะเสร็จธุระแล้วก็มาเขียนใบลาออกค่ะ
น้องพลอยก็เลยต้องตอบกลับว่าได้ค่ะ
ทีนี้ครับน้องพลอยเอาเรื่องนี้มาโพสต์บอกฉันผิดอะไร
เรื่องแบบนี้พี่ควรเห็นใจหรือเข้าใจหรือเปล่า

เรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องกรณีการขอลางาน
แล้วก็เจ้านายหรือว่าคนที่ดูแลเธอเนี่ย
หรือพี่กบเนี่ยไม่สนใจเลยว่าธุระของลูกน้องคือ
แม่เธอเสีย จริงก็เป็นสิทธิ์ของเธอ
ที่เธอก็สามารถที่จะลาได้ไง
แล้วผู้หญิงคนนี้คือเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
เธอทำงานที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมา
นะครับแชทเหล่านี้ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียล
ปรากฏโอ้โหคนเข้าไปอะไรรู้ไหมคุณ
ถล่มบอกว่าทำไมทำไมเจ้านาย
หรือว่าคนที่ดูแลน้องพลอยทำไมถึงใจร้ายแบบนี้
นะครับทีนี้เรื่องนี้ฮะมีความคืบหน้าจากทางด้าน
ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลยนะคุณ
นายสุชาติชมกลิ่นได้สั่งการให้กรมสวัสดิการ
คุ้มครองแรงงานตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการ

คุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ตามพรบคุ้มครองแรงงานพศสองพันห้าร้อย
ที่กำหนดให้ลูกจ้างจริงมีสิทธิ์ลา
เพื่อกิจธุระอันจำเป็นได้ปีละไม่น้อยกว่าสามวัน

และให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างในวันลากิจ

เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา
แต่ปีหนึ่งก็ต้องไม่เกินสามวันนะครับ
เนื่องจากการลากิจธุระอันจำเป็น
เป็นสิทธิ์พื้นฐานที่กฎหมายคุ้มครองแรงงาน
กำหนดสิทธิให้ลูกจ้างทุกประเภทนะครับ

มาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด
โดยให้เร่งสอบข้อเท็จจริงกรณีนี้
กรณีนายจ้างลูกจ้างผู้เกี่ยวข้อง

จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
เรื่องนี้คนไปเห็นใจลูกจ้างมากเลยนะฮะ